คุณผู้ชมครับเอามาเรื่องอื่นกันบ้างนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมไปดูสัตว์หายาก
งานนี้ห้ามพลาดจริงเพราะว่าธรรมดาเนี่ย
เราไม่ได้ไปนครโบราณมาชูปิกชู
ซึ่งเป็นนครโบราณของเผ่าอินคาแห่งเทือกเขาสูงเปรู
ใครจะเดินทางไปที่นั่นคนชอบไปนะ
แต่ถ้าเราไม่ได้ไปตอนนี้นะฮะทางซีคอนเอง
เขามีสัตว์โบราณมาให้เราดูนะครับ
งานนี้ถึงได้บอกว่าไม่ใช่เรื่องง่าย

และเราจะได้ป้อนอาหารเขาอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
ติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้ฮะ
ลามา สัตว์สายพันธุ์ที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ล้านปี
อพยพมาจากที่ราบตอนกลางของอเมริกาเหนือสู่อเมริกาใต้

ทำหน้าที่ขนสัมภาระข้ามภูเขาให้ชนเผ่าอินคาค่ะ
นับเป็นอีกหนึ่งสัตว์สำคัญของนครโบราณมาชูปิกชู

หนึ่งในนครลึกลับ เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่
แต่นำมาจัดแสดงให้เราได้ชมกันอย่างใกล้ชิด
ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังให้เด็กมีความรักและเมตตาต่อสัตว์นะ
แล้วก็ได้เรียนรู้การเลี้ยงดูที่ถูกต้องและถูกวิธี
ทั้งสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์แปลกนะคะ
ก็อยากให้เด็กได้เรียนรู้วิถีชีวิต
แล้วก็รู้ว่าจะเลี้ยงสัตว์ยังไงให้ถูกต้องนะคะ
นอกจากนี้ยังมีเจ้าอัลปาก้า
อีกหนึ่งสัตว์สำคัญของชนเผ่าอินคาค่ะ
เลี้ยงไว้เพื่อนำขนมาทำเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม
ซึ่งเราสามารถสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการป้อนอาหารพวกมันได้อย่างใกล้ชิดค่ะ
หรือใครอยากถ่ายรูปกับบรรดาสัตว์ทั้งหลาย

แล้วนำไปแชร์อวดเพื่อนในโลกออนไลน์ก็ได้ค่ะ
ลูกค้าสามารถมาถ่ายภาพกับนกเขาแมว
หรือว่านกนกข้าวแมวหรืองูเหลือมนะคะ
ซึ่งสามารถ จับได้แล้วก็ถ่ายภาพได้อย่างใกล้ชิดนะ
คะ ค่ะน้องนิววันนี้มาทำอะไรที่นี่คะ แล้ววันนี้หนูได้ทำอะไร มาดูสัตว์ค่ะ

นกคู่กับนกคู่
นกฮูกตัวขาวก็มีแต่ว่าห้ามเข้าใกล้มันกัด
มันไม่ค่อยมันมันมันไม่ค่อยนิ่ง

ซึ่งมีถิ่นที่อยู่ในมาชูปิกชูอีกหลายชนิดค่ะ
ขบวนกันมาทักทายเราถึงเมืองไทยเลย

ตระกูลหนูตะเพรามีขนาดใหญ่แค้นขายาวและหางสั้นติดก้นค่ะ
ส่วนตัวนี้คือนกเรียค่ะ มีขาแข็งแรงแต่ปีกเล็กและบินไม่ได้นะคะ
และที่เห็นหัวโตมุดแอบในฟางอยู่นี่คืออีกัวน่าแรดค่ะ
ลำตัวขนาดใหญ่สีน้ำตาลมีเขาและมีดั้งจมูกเหมือนนอแร็ด
จึงเป็นที่มาของชื่อนี้นั่นเองค่ะ
ปีกหาชมได้ยากที่นี่ก็มีค่ะ
ทั้งนกอินซีหัวขาว นกอินทรีทอง เหยี่ยวแฮริส
แต่ละตัวหน้าตาดูน่าเกรงขามทั้งนั้นเลยค่ะ
และยังมีสัตว์หาชมได้ยากจากทวีปอเมริกาอีกหลายชนิด
หรืออนาคอนด้าก็มีมาให้ชมถึงที่เลยค่ะ
เหนือจากสัตว์ที่นำมาจัดแสดงแล้ว
ก็จะมีผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ
สัตว์เลี้ยงทั้งคาเฟ่แมวสุนัขนกหนูกระต่ายนะคะ
ก็มีมาให้เลือกชมแล้วก็เลือกเลือกเอ่อเลือกซื้อภายในงานได้นะคะ
ใครอยากเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และสัตว์เลี้ยงจากฟาร์มในราคาพิเศษ
ก็มาเลือกซื้อได้ที่ร้านค้าในงานกว่า ห้าสิบ ร้านค่ะ
รวมถึงยังสามารถร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือสัตว์
กับมูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์
ในพระบรมราชินูปธรรมได้ภายในงานค่ะ
ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ ถึง สอง เมษายน
ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะมาได้สัมผัสวิถีชีวิตของสัตว์นานาชนิดได้ภายในงาน
นะคะแล้วก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิตการเอ่อ

เลี้ยงดูที่ถูกต้องนะคะ
สามารถสอบถามคนที่เลี้ยงสัตว์ภายในงานที่
ที่ดูแลสัตว์ภายในงานได้นะคะว่ามีวิธีดูแลยังไงนะคะ
ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะมาชมและสัมผัส เมืองโบราณของเปรูมาชูพิกชูค่ะ
ใครอยากมาสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของสัตว์จากนครโบราณสูงเสียดฟ้ามาชูปิกชู

งานจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง สอง เมษายน สองพัน